ประเด็นของชนะทิพย์สงกระสินเมื่อวานนะครับมีการเดินสายไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพนะครับ
เพราะว่าจะลาอุปสมบทเป็นเวลาเก้าวันครับ
หนึ่งในนั้นก็มีพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็ลาบวชในเก้าวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมนี้
ที่วัดบางช้างเหนือตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
เจก็บอกว่าตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อนจะกลับไปญี่ปุ่นในวันที่ เก้ามกราคม
เพื่อเก็บตัวกับทางซัปโปโรต้นสังกัดก่อนที่เจลีกจะเปิดซีซั่นนะครับ

ส่วนเรื่องของการแต่งงานกับทางเมพิชชนาธิ์นะครับแฟนสาวที่เป็นดาราก็ยังไม่กำหนดวันที่แน่ชัดนะครับ
คือมีคนไปถามเจ้าตัวก็ตอบว่ายังไม่กระโดดแน่ชัดแต่ว่ามีการพูดคุยกันในบ้านอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า แฟนสาวเนี่ยก็เพื่อนแต่งงานหมดแล้วก็อยากจะแต่งงานบ้างเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของข่าวลือที่บอกว่ามีการโอ้โหไป ซื้อเรือนโฮงเรือนหอหรือว่าสร้างบ้านนะครับ
มูลค่า สามสิบ ล้านเนี่ยเจก็มีการโพสต์นะครับตอบกลับสื่อในโซเชียลมีเดียที่เป็นลงข่าวอย่างนี้
แล้วบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนไปสร้างต้องเก็บเงินก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างฐานะ
แต่ว่าก็อยากจะแต่งงานให้เร็วเหมือนกันนะครับ
คนดังนะครับก็ไปไหนก็มีแต่คนสนใจเรื่องส่วนตัวเป็นธรรมดานะครับ
เจก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคนี้เพราะว่าเป็นยุคของเขาจริง
จากนี้ครับก็ยังมีการแวะไปนะครับกราบขอเข้ามา
คุณลวิโหลทองนะครับประธานที่ปรึกษาสโมสรเมืองทองยูเต็ด
รวมถึงคุณวิรักษ์โหลทองประธานสโมสรของเมืองทอง
รวมถึงพี่ซิโก้นะครับเกียรติศักดิเสนาเมืองอดีต
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เมซิเจให้ความเคารพ
เดอซิโก้ก็ให้โอวาทกับเจครับ
การบวชก็เป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ใช่ไหมแล้วก็ พระอาจารย์เคยบอกพี่โก้ว่า เราติดทีมชาติ พ่อแม่ไม่ได้ดีใจ ดีใจแต่ไม่ได้ดีใจมากเท่ากับได้เห็นชายผ้าเหลือง ก็ถือว่าได้ได้สมบูรณ์แบบแล้วนะแล้วก็พี่ อโหสิกรรมให้ อีกรายการครับ
ไปดูกันหน่อยสำหรับฟุตบอลครับทันเหนียนนิวส์เปเปอร์คัพที่เวียดนามนะทีมไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด
ปีนะครับแข่งขันในรุ่นดาวเขาเดียวกันหมดแล้วนะครับ เกมแรกก็ชนะทางเวียดนามมา เกมนี้แพ้พม่านะครับบุดบิดศูนย์ต่อหนึ่งจากประตูชัยของทางเงียนเท็ดอ่องนะครับ เงียนเท็ดอ่องนาทีสามสิบหกไทยเหลือสิบคนด้วยนะครับ

แปด จากการที่ไปใช้มือปัดบอลนอก
โทษจังหวะที่พม่าหลุดเดียว

พบกับโยโกฮามารุ่นอายุไม่เกิน
ปีนะครับในวันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น

เกมชิงดับสามของทีมไทยรุ่นอายุไม่เกิน

อุสเบกิสถานในเวลาสองทุ่ม